เอาล่ะเรามาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ตามกันมาตลอดนะคะ

หลังจากที่สารได้พิพากษาจำคุกเปรี้ยว สามสิบสี่ ปี หก เดือน
แล้วก็เข้าไปที่เรือนจำกลางขอนแก่น

ตัวเธอเองก็บอกว่าไม่อยากจะติดคุกอยู่นานด้วยนะคะ

ยอมรับในสิ่งที่ทำลงไปนะคะนางสาคอนภาษีแม่ของนางสาว
ปริยนุษนนวังชัยหรือเปรี้ยพร้อมกับครอบครัวเดินทางไปที่เรือนจำกลางขอนแก่น
เพื่อที่จะไปเยี่ยมลูกสาวนี่แหละหลังจากศาลจังหวัดที่พิพากษาจำคุก
สามสิบสี่ ปี หก เดือน ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพและร่วมกันลักทรัพย์ค่ะโดยสารก็ยกฟ้องข้อหาฆ่าโดยเจต
ตนาโดยไตรตรองเอาไว้ก่อนรวมถึงพกพาอาวุธมีดด้วย
ด้านพี่สาวของเปรี้ยวคือนางสาวประภาสิริประสมศรีก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
หลังจากที่ไปเยี่ยมน้องสาวบอกว่าทันทีที่ได้เจอครอบครัวเนี่ย
น้องสาวเธอก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าไม่อยากจะติดคุกไปจนแก่
พอสอบถามถึงความเป็นอยู่เธอก็บอกว่าสบายดีไม่ลำบากอยู่ได้
น้องเป็นกังวลว่าคือเขาจะต้องถูกจองจำที่นาน
แล้วเขาก็ไม่ได้ถามเราว่าเขาจะต้องมีใคร มีใครจะยื่นเรื่อง
จะอะไรให้เขาไหมเขาก็บอกกับพี่แค่ว่าทางนู้นเขาก็ยื่นเรื่องเหมือนกันนะพี่
ก็เลยบอกเออเขาก็มีสิทธิ์ของเขาแต่มันจะไปถึงขั้นไหนนั้น
ทางผู้ใหญ่เขาก็ต้อง ดูจากสำนวนดูจากคดี
ดูจากความเป็นจริงที่มันเกิดไม่ต้องไปคิดมาก
ไม่ต้องไปตามอะไรให้มันมากการฟังรับฟังอะไรมาแล้วมัน
มันเกิดความรุนแรงมันกระทบกระเทือนใจเราเปล่านะ
ตอนนี้ปล่อยให้ทาง ทนายเขาทำงานแล้วก็ แล้วก็มาดูกันอีกทีนึงว่า
มันจะไปถึงขั้นไหนผู้ใหญ่จะ ว่ายังไง
ส่วนแม่ของเปรี้ยวคือนางสาคอนภาษี
บอกว่าดีใจที่เจอลูกสาวค่ะพร้อมทั้งบอกว่าอยากจะให้ลูกเข้มแข็ง
โชคดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ถูกประหารนะคะ
น้องก็ สบายดี ไม่คิดอะไรมาก
ก็ยังดีกว่า ประหาร จะติดกี่ปีก็ช่างขอให้ได้ออกมา
ส่วนทางด้านทนายความของเปรี้ยวและเอิญคือนายอมรพงษ์จันกวีเปิดเผยว่าเปรี้ยวยอมรับในพิพากษา
ขอยื่นอุทธรณ์และยอมรับในสิ่งที่ก่อเหตุลงไปนะคะ
หากจำคุกตลอดชีวิตเธอบอกว่ายังคงทนไม่ได้
แต่ว่าคำพิพากษาลดโทษลงมาเป็นติดคุก สามสิบสี่ ปีก็พอใจ
แต่ที่ยังกังวลอยู่ก็คือการย้ายเรือนจำเพราะเธอเป็นห่วงพ่อกับแม่ไม่อยากไปอยู่ไกลบ้าน
ก็คือเปรี้ยวเนี่ยเธอเคยร้องไห้นะแล้วก็บอกกับคนรักคนเก่า
บอกว่าสิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตคือกลัวจำคุกตลอดชีวิตแล้วจะไม่ได้ออกมาสู่ภายนอก ใช่ส่วนเอิญเองนะคะก็ต้องการจะยื่นอุทธรณ์ค่ะโดยจะนำประเด็นคำให้การของนายวศินมาแย้งเพราะว่า
สารยึดคำให้การของนายวศิลป์ที่ให้การวกวน

แต่หลังจากนั้นยอมรับว่าช่วยหั่น

รวมทั้งคำให้การของพี่สาวเปรี้ยว

น้องสาวทักข้อความทางเฟซบุ๊คว่า

ทั้งที่วางแผนนัดเจอเพื่อตบสั่งสอน
ซึ่งคำให้การก็มีลักษณะเดียวกับของเปรี้ยว
ที่เข้าให้การหลังจากมอบตัวกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

คำให้การของพี่สาวเปรี้ยวก็อาจจะเป็นการ

เอิญก็เลยมองว่าจุดนี้น่าจะเป็นการที่จะใช้ต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ได้
บาดหมางกันวันนั้นก็เลยทำร้ายแต่พังมือก็เลยถึงแก่ความตาย ลักษณะนี้ก็คือเป็นพยานบอกเล่าเหมือนกันแต่ก็ให้ความ ข้อเท็จจริงที่แตกต่างกันนะครับซึ่งผมดูแล้วเนี่ย คำให้การของพี่สาวเปรี้ยวก็ไม่น่ารับฟังเท่าไหร่เพราะเป็นพยาน
เล่านะครับเขาอาจจะให้การเพราะการตนกตกใจหรืออะไรเกินจริงไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนข้อหาที่บอกว่าฆ่าโดยไตร่ตรองนี่นะคะ แล้วศาลก็พิจารณายกฟ้องครับ
ทนายความอมรพงศ์บอกว่าเปรี้ยวให้การว่า
เธอเปลี่ยนเจตนาจากทำร้ายเป็นฆ่า
ซึ่งถ้อยคำให้การนั้นก็มีความเชื่อมโยงกับเอิญและแจ้ด้วยนะคะ
ก็คือที่แอ๋มพูดจาท้าทาย
เธอก็รู้สึกว่าไม่พอใจแล้วก็เกรงกลัวนี่
ว่าจะโดนจับก็เลยมีการก่อเหตุจนถึงขั้นเสียชีวิต
นอกจากนี้เรื่องที่สังคมให้ความสนใจว่า

ทนายก็ชี้แจงว่าแม้ว่าบนรถจะมีแค่พวกจำเลย
แต่ทั้งหมดหมายถึงเปรี้ยวอวนแจ้นะคะ
ให้การไปในทิศทางเดียวกัน
ก็ไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุ
ทุกคนยอมรับว่าทำร้ายแอ๋มจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่า

คือต่างฝ่ายต่างก็จะยื่นอุทธรณ์ต่อนะครับ
ทางด้านฝั่งของครอบครัวแอ๋มเอง
แล้วก็ทางฝั่งของเปรี้ยวเอิญแจ้เนี่ยนะฮะ
เพราะมีการตัดสินของศาลชั้นต้นเท่านั้นนะคะ
มาดูทางการควบคุมตัวของเปรี้ยวกันบ้างค่ะ
พันธบทเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่า
การควบคุมตัวเปรี้ยวกับพวกนะคะ

ควบคุมจำเลยที่สารพิพากษาจำคุกไม่เกินสามสิบปีเท่านั้น

ทั้งฝ่ายโจทย์ฝ่ายจำเลยจะมีการยื่นอุทธรณ์

ประกอบกับภูมิลำเนาของจำเลยที่อยู่ในพื้นที่

ที่จะต้องย้ายผู้ต้องขังไปเรือนจำความมั่นคงสูงนะคะ

และสารมีคำพิพากษาเป็นอย่างอื่น
ก็จะมีการพิจารณาย้ายจำเลยไปคุมขังเรือนจำอื่นอีกครั้ง
ตอนนี้ก็อยู่ที่เรือนจำขอนแก่นก่อน